ภายใต้การนำของนายนาจิปราซักกำลังเผชิญกับ
มรสุมการเมืองลูกใหญ่นะครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีแถลงข่าว
เรียกร้องให้นายนาจิปลาออกจากตำแหน่ง
พร้อมกับเริ่มต้นกระบวนการสอบสวน
จากกรณีที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเปิดเผยนะครับว่า
โอนไปซื้อทรัพย์สินในสหรัฐ
ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องอื้อเฉาครั้งแรก
ที่ได้เกิดขึ้นกับกองทุนนี้นะครับ
เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเพิ่งจะมีรายงาน
ถึงการโยกย้ายเงินกองทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของนายนาจิป
กว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ได้กลายเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ขับไล่รัฐบาลมาแล้ว
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่อาจเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ของรัฐบาลมาเลเซีย
ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีนาจิปราซัก
เพราะในวันนี้นายมหาเดโมฮามัติอดีตนายกรัฐมนตรี
ได้เปิดแถลงข่าวโจมตีนายนาทิพย์ราซัก
โดยเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่ง
และเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดี
มหาเดย์บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศของเรา
ต้องเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก
และต้องเริ่มกระบวนการสอบสวนและพิจารณาคดีอย่างอิสระ
โดยปราศจากความข้องเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี
เพราะนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้ถูกสอบสวนในกรณีนี้
โดยกรณีที่ทำให้นายมหาเดย์ต้องออกมาแถลงข่าวโจมตีนายนาจิบอย่างรุนแรง
ที่กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐเพิ่งออกมาเปิดเผยความไม่ชอบมาพากลครั้งใหม่
เนื่องจากทางการสหรัฐพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพัน
ซึ่งเงินก้อนดังกล่าวถูกนำไปซื้อทรัพย์สินโดยกลุ่มคนที่มีความใกล้ชิดกับนายนาจิบ
การเปิดเผยของกระทรวงยุติธรรมสาวรัฐยังระบุถึงนามแฝงที่มีชื่อว่า
หมายถึงนายนาจิปราซัก โดยในเบื้องต้นรัฐบาลสหรัฐได้เริ่มกระบวนการ
ในการอายัดเงินบางส่วนประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทแล้ว
ทันทีที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ
รัฐบาลมาเลเซียจะให้ความร่วมมือกับสหรัฐ
ในการสอบสวนกรณีนี้อย่างเต็มที่
นายนาจิปบอกว่าผู้คนที่เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีในสหรัฐ
แต่ก็ต้องยืนยันว่าที่ผ่านมาการบริหารกองทุนยึดหลักธรรมาภิบาล
ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ขัดต่อกฎหมายก็จะมีกระบวนการที่ต้องจัดการ
ซึ่งเป็นกองทุนที่นายนาจิบราซัก นายกรัฐมนตรีมาเลเซียก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพัน
หลังจากที่เขาขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงไม่นาน
แต่กับอีกหลายฝ่ายที่มีความกังวลต่อการบริหารงานภายใต้รัฐบาลนายนาจิบกลับมองว่า
การบริหารจัดการกองทุนที่มีเงินทุนรวมไปถึงยอดกู้ค้างชำระจำนวนมหาศาล
มีการยักยอกเงินซุกซ่อนอยู่
ที่ระบุว่ามีเงินจากกองทุนนี้กว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของนายนาจิบ
ซึ่งแม้ในครั้งนั้นการประท้วงจะยุติลงด้วยการที่นายนาจิปยังคงอยู่ในตำแหน่ง
ประกอบกับการสอบสวนของทางการมาเลเซียที่บอกว่า
เงินก้อนดังกล่าวเป็นเพียงเงินบริจาคให้นายนาจิปจากราชวงศ์ซาอุดีอาระเบีย
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ชาวมาเลเซียหมดความคลางแคลงใจที่มีต่อผู้นำคนนี้ไปได้
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน